ต่างเขาเดือนหกฝนก็ตกคลัมอบอบขบมันก็ร้องงึมงำ
ร้องไง งึมงำ จะอบอบอบอบงึมงำงึมงำ เข้าเพลงไง งำอะไรล่ะ
ฝนมันตกช่วงนี้นะคุณผู้ชมหลายเวทีหมอลำเขาเริ่มปิดวิกกันแล้ว
แต่ว่าปิดฤดูการกันไปแต่ละคณะเนี่ยก็ยังมีความอลังการแบบทิ้งท้ายกันนะ
มีวงไหนบ้างเดี๋ยวจัดมาให้ดูเลย
เริ่มกันที่หมอลำใจเกินร้อยก่อนเลยค่ะ

เมื่อวันก่อนทำการแสดงคอนเสิร์ตปิดฤดูการปีที่เจ็ดนะ
ฉลองวันเกิดไปเลยที่จังหวัดมหาสารคามเรียบร้อยเลย

ถวายวัดเลย
ยอดผ้าป่าที่ได้ก็คือหนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่
บาทแปดสองหกเออ จดแล้ว
ขออนุโมทนาสาธุคุณกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะ
แล้วพอถึงช่วงไฮไลท์ของคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลคุณผู้ชม

นี่มอบมาลัยไป
บอสบอยก็ถามมาลัยบ้านใดล่ะนี่
ซ้อแอนก็บอกบ้านแอนแล้วนี่
เป็นรางวัลน้ำใจแล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดจากภรรยาสายเปย์
กาดอกจันทร์เอาไว้ตรงนี้หนึ่งล้านบาท
เออเป็นเรื่องราวดีๆคุณผู้ชมน่าประทับใจมากค่ะ ป๊าติโท
และขณะนี้นะบอสบอยก็ได้โพสต์ข้อความถึงแฟนด้วยว่า
หมอลำบ่ถอยแฟนคลับก็สู้มาก
สองห้อยยี่สิบห้าสอง สองร้อยห้าสิบสอง

หมอลำบ่ถอยแฟนคลับก็สู้มากๆ
สิบสอง งานสำหรับฤดูกาลที่เจ็ดทุกอย่างเป็นไปด้วยความประทับใจ
กลับไปน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องปีที่แปด
เด้อจังสั้นแหละที่จะว่าวนะคะ
นี่แหละค่ะหมอลำใจเกินร้อยพาม่วนแบบนี้บ่มีที่สิ้นสุด
สับสนกับภาษาพวกคุณจริง
คุณผู้ชมเราไปกันต่อดีกว่านะคะสำหรับคณะหมอลำชื่อดังในตำนานค่ะ

เดินทางมอบความสุขตลอดเก้าเดือนที่ผ่านมา
ถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์ต่างมากมายกับวงก็ตาม
ระเบียบวัฒนศิลป์เจอทั้งพายุถล่มเวที
อันนี้สุดแสดงไม่ได้เลย ประวัติศาสตร์ชาติโลกไปเลยอะ
แต่ก็สามารถฝ่าฟันและผ่านมันมาได้
ด้านเต้ายองแล้วก็ท็อปนารากรที่ได้รับพลังความรักความเมตตาจากแฟนๆ จากวันแรกจนถึงวัน นี้ โอ้โ ห
ไม่รักยังไงไหว ทำไมอะเยอะมากเลย
มาลัยที่ได้รับคุณผู้ชมดูเอาเถอะมันเยอะมากจริง
เห็นแล้วที่ฉันก็โอ้โหชื่นอกชื่นใจแทนน้องนะมาทั้งเป็นล่มมาทั้งเป็นปีกมาทั้งเป็นพัด
โอ้โห สุดยอดจริงๆ ชอบชื่อบ้านมากนะคะ บ้านฮักทีมหยุม หยุมอะหยุมหัว เอ้ย
ยุมแบบน่ารักคุณผู้ชมปิดท้ายกันที่คณะนี้เลยนะคะคณะหมอลำเสียงวิหกโดยบอสนกพงศกร
บอกเลยนะคะเป็นวงที่มีคนติดตามเยอะมากและคอยสนับสนุนตลอดเวลาค่ะถึงแม้ตอนนี้นะคะความสุขจะผ่านไปเร็วแค่ไหนนะคะ
บอสนกเชื่อเสมอนะคะว่าเรื่องราวดีๆของวันปิดฤดูกาลจะยังอยู่ในความทรงจำค่ะ
เอาเป็นว่าปีหน้าสู่ปีที่สี่จะพอกันเด้อจ้า
แต่ว่าก่อนไปปิดวิกคุณผู้ชมเห็นภาพไหมเมื่อสักครู่
พ้นไปเต็มละล้านตาเลยเด้อ

ดิฉันคิดว่าขนอะไรไป

มันโขนเต็มไปหมดเลย
พยายามฟังอยู่คนใต้ไงแต่ชอบโอ้โหดนตรีอีสานมาก